ช่วยเหลือคนจนคนป่วย

พัฒนาชีวิตของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ

ว่ามีการโกงเงินในส่วนนี้จริงแต่ว่า

ระหว่างพมแล้วก็ศึกษาธิการตามกันต่อค่ะ
ว่าตกลงแล้วยังมีใครเกี่ยวข้องอะไร
อย่างไรอีกบ้างติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจาย
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ

ผลพวงจากที่สื่อได้ก่อติดติดตาม

ทำงานกันอย่างฉับไว

ไปในทิศทางที่สังคม

พอจะฝากผีฝากไข้ได้
ดูเรื่องทุจริตในกระทรวง

หนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวหน้าหนึ่ง

โยงถึงตัวประหลัด

นันตพรกาญจนรัฐ

ว่าเรื่องในกระทรวงพัฒนา

มันจะโยงไปถึงระดับประหลัดกระทรวง

สองคนนี้ถูกย้ายไปก่อนแล้ว

ตอบว่าการให้เชื่อม

มีการเชื่อมโยงทั้งหมด

มีทั้งเจ้าตัวปฏิบัติเอง

มีทั้งสั่งให้ปฏิบัติ

มีการวิ่งเต้นให้คนที่
ทุจริตเหล่านี้ไปดำรง
ตำแหน่งในศูนย์ที่ทุจริต
กันได้นั้นก็เป็นความจริง
ฉะนั้นขีดเส้นใต้ตรงนี้แหละ

และมีทั้งสั่งให้ปฏิบัติ
ฉะนั้นย้ำอีกทีนึงว่า

มีสองมีอย่างที่ภาพ

ประหลัดทั้งรองประหลัดเนี่ย
คนจะได้รู้จักหน้าค่าตา

ชื่อพุทธิพัฒน์เลิศชวศิษฐ์

ชื่อนายนรงคงคำ
สองคนนี้ถูกย้าย
แขวนไว้ที่สำนักนายกแล้ว

พลเอกอนันตพรก็คือว่า

จะตัดวงจรแบบถอนราก

จะไม่มีวันงอกขึ้นมาอีก

เสียงจากประธานคณะกรรมการ

ก็ทำให้เราอุ่นใจขึ้น

พันตำรวจโทเทียนรัฐ

ถูกตั้งโดยคำสั่งลับมาก ขอให้ประชาชนเชื่อใจในการสืบสวนของ
คณะกรรมการได้ เพราะ เราเป็นคนนอกเกือบทั้งหมด
คงไม่มีใครเอาเครดิตมาทิ้งคือหมายถึงว่าถ้าสืบเหยาะแยะย่อนยานไปร่วม
รู้เห็นเป็นใจกับเขาเนี่ยเสียชื่อไม่มีใครยอมหรอก ไม่มีใครยอมหรอก
ฉะนั้น เรื่องในกระทรวงพัฒนาสังคมความคืบหน้ามาจากสองมุมนี้
ฟังแล้วก็สบายใจขึ้นแต่ยังต้องก่อติด
ยังต้องลุกไล่กันต่อครับไม่งั้นแล้วไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ทีนี้มาดูเรื่องในกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องในกระทรวงศึกษาธิการ
ก็นั่นแหละทุจริตกองทุนเสมาพัฒนาชีวิต
ที่ถูกไล่ออกไปแล้วคนหนึ่งเนี่ย
วันนี้มีข่าวนี้ครับนี่ หมอทีเปิดกรุ หนึ่งร้อยเก้าอี้เลยครับ
เตรียมรับข้าราชการโยงทุจริต สอบ ห้าสิบ บิ๊กกระทรวงศึกษาทุนเสมา
เห็นไหมครับ โอ้โหนี่ต้องเปิดตำแหน่งไว้ร้อยคน
ก็แปลว่าร้อยคนเนี่ยเกี่ยวข้องกับการโกง ทุจริตเกือบทั้งนั้น
หมอทีก็คือ ท่านรัฐมนตรีธีรเกียรติคุณหมอธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์
คนที่ขึ้นจอให้ดูเมื่อกี้ คุณหมอบอกว่า ได้แจ้งมติคณะรัฐมนตรี
เรื่องการปราบปรามและป้องกันการทุจริต
โดยมีเนี่ยมี
จะนำคณะ คำสั่งคสชเนี่ย คือสรุปก็คือให้สอบให้แล้วเสร็จ
เบื้องต้นไม่เกินเจ็ดวัน ไม่เกินเจ็ดวันนะ
ทั้งในคดีวินัยและอาญา ให้สอบให้เสร็จภายใน สามสิบ วัน
กรณีที่ผู้เกี่ยวข้อง แต่ข้อมูลยังไม่ชัด

ไปอยู่กระทรวงยังอยู่ในกระทรวงเดียวกันเนี่ย
ให้ย้ายออกไปก่อนให้อยู่ในกระทรวงเนี่ย
แล้วข้อสาม ก็คือว่าตอนนี้ ได้ดำเนินการ
ระดับ สี่สิบเก้า สี่สิบ และ สี่สิบเอ็ด ซึ่งได้เตรียมเอาไว้แล้วประมาณ
กว่าตำแหน่งครับนี่เตรียมที่จะย้ายออกไป
กว่าตำแหน่งเยอะนะครับ ส่วนประธานสอบ
ชื่อท่านอัตภพลตรึกตรอง ท่านอัตภพลตรึกตรอง
บอกว่า ฟังดีนะครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปี สองพัน
ขณะนี้ยังไม่พบว่า
มีช่วงไหนที่ไม่มีการทุจริต
ไม่มีช่วงเว้นว่างเลยว่างั้นเถอะ
ทุจริตต่อเนื่องกันมาทุกปี ตลอดสิบปี โกงกันไม่หยุดโกงต่อเนื่อง
โกงถาวรโกงครบวงจรโกงอมตะ โกงมาอย่างต่อเนื่องไม่มีช่องไหนเว้นเลย
ฉะนั้นที่รายชื่อเมื่อวานนี้ที่เอาขึ้นมาให้ดูว่าแต่ละช่วงเนี่ย
ใครเป็นประหลัดกระทรวงศึกษาธิการอันนี้ก็น่าสนใจ
ว่าแต่ละช่วงที่ไปเป็นประหลัดเนี่ย รู้เรื่องกับเขามั่งไหม
ว่าผู้ใต้บังคับบัญชาไปโกงกันโจงครึ่มเนี่ย
เคยเอาใจใส่ตรวจสอบระบบการใช้งบประมาณมั่งไหม
เคยติดตามการใช้งบประมาณมั่งไหม
เออเคยใส่ใจดูแลไหมว่าเขาจะทุจริตอะไรกันยังไง
ฉะนั้นเรื่องนี้ยาวครับ เรื่องนี้เรื่องยาว
โกงหรือไม่โกงแต่ปล่อยให้เขาโกงกันภายใต้การบริหารงานของตัวเอง
อันนี้ก็ถือว่าบึกพร่อง
แล้วเรื่องนี้ก็ถึงนายกนะครับ ถึงนายกแล้วครับ
นายกท่านก็บอกว่า ท่านยังไม่อยากใช้มาตราสี่สิบสี่หรอก
เพราะว่ากฎหมายปกติก็ยังใช้ได้อยู่
ทั้งคดีแพ่งและคดีอาญารัฐบาลจะเร่งรัดกระบวนการตรวจสอบให้เร็วขึ้น

ฉะนั้น มาถึงวันนี้ มีคนตั้งคำถามเยอะเลยครับว่า
เอ๊ะทำไม ทำไมถึงทุจริตแบบไม่แยแสกันอย่างนี้
ไม่คิดมั่งเหรอว่าที่ทำทำกันอยู่เนี่ย
วันหนึ่งเรื่องมันจะแดงมันจะโผล่ออกมา

หนึ่ง ระบบการตรวจสอบในแวดวงราชการหละหลวมมาก
ระบบการตรวจสอบงบประมาณหละหลวมมาก
ถ้าตรวจสอบอย่างเข้มข้นและเอาจริงเอาจัง

ใครมันจะกล้าทำอย่างนี้ถ้ารู้ว่าทำแล้วเจอ
นี่เขารู้ว่าทำแล้วไม่เจอ
เพราะกระบวนการตรวจสอบดูแต่เอกสาร
ดูแต่หลักฐานทางเอกสาร
ไม่เคยคิดที่จะลงไปพื้นที่จริงไปตรวจสอบ
สุ่มตรวจไม่เคยคิด
นั่งตรวจกันในห้องแอร์สบายนี่ครับ
แล้วเป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ
อันที่สอง คือคนโกงเนี่ยคิดว่าถ้าเรื่องมัน
เช้าโชว์ขึ้นมา เดี๋ยวเจ้านายก็ช่วย
เพราะที่เขาหาเงินได้เนี่ยเขาไม่ได้ใช้คนเดียว

ฉะนั้นเดี๋ยวเจ้านายก็ช่วย
สาม โทษเนี่ยมันเหยาะแยะมากไป
ระบบราชการเราเนี่ยเยอะแยะมากไป
คุณโกงเป็นแปดสิบล้านร้อยล้านเนี่ย
แล้วคุณถูกให้ออก แล้วแล้วจะจำไง
อยู่ต่อไปเงินเดือนเท่าไหร่ ทำอีกกี่ชาติ
เงินเดือนถึงจะได้เท่ากับที่โกงออกไปเนี่ย
ฉะนั้นมูลเหตุในการตัดสินใจโกง
ถ้ามันมีช่องทางเนี่ยเอาหมด

ไอ้ที่ไม่โกงก็คือไม่มีช่องทางและยังไม่มีโอกาส
อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรกันถึงขนาดนั้นนะ
เพียงแต่ว่าถ้ามีช่องทางก็เป็นอย่างนี้
ระบบตรวจสอบอ่อนแอการลงโทษเหยาะแยะ
สามคิดว่านายผู้บังคับบัญชาปกป้องได้
แล้วระบบการลงโทษก็หน่อมแน้มอย่างที่ว่า
งานนี้จะเป็นการพิสูจน์ว่าไหนดูสิ
ระบบลงโทษทางวินัยให้ออกไล่ออก โยกย้ายแค่นั้นไม่พอ
อาญาล่ะ อาญาช้าหน่อย
แต่ว่าเรื่องแบบนี้ต้องติดคุกให้เห็นครับ
ถ้าคราวนี้เอาติดคุกให้เห็นไม่ได้
อย่าไปคิดหมายปราบปราม การทุจริตในภาคราชการ

พัฒนาสังคมและกระทรวงศึกษาธิการ จะเอายังไง
ดูอันดับแรกก่อนนายปกป้องไหม
เอาเท่าที่ดูรัฐมนตรีสองคนไม่ปกป้องละ
รัฐมนตรีพลเอกอนันตพรกระทรวงพัฒนาสังคมไม่ปกป้อง
รัฐมนตรีศึกษาหมอหมอทีไม่ปกป้อง
ดูคณะกรรมการตรวจสอบแต่ละแต่ละกระทรวงที่เขาตั้งขึ้นมาใหม่
เนี่ยเอาทั้งคู่ใช้ได้ ทั้งคู่ใช้ได้ ก็เหลือแต่ว่า
เมื่อส่งผลการตรวจสอบกลับไปที่กระทรวงแล้วเนี่ย

สองการรวบรวมข้อมูลหลักฐานส่งฟ้องคดีอาญา
เออตรงนั้นจะว่ายังไงต้องตามดูกันต่อ
ผมถึงบอกว่าอย่าเพิ่งเบื่อเรื่องนี้
เพราะถ้าเราเบื่อหนังสือพิมพ์ไม่ตามสื่อไม่ตาม
ไม่นำมาพูดกันอย่างนี้เดี๋ยวเรื่องเงียบหมด
วันนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งของขีดเส้นใต้วันนี้ครับ
จริงค่ะเบื่อไม่ได้นะคะเพราะว่านี่คือเงินภาษีประชาชน
นี่คือเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับประชาชนอย่างแท้จริงเลย